อีกหนึ่งเรื่องดีที่ชาวเน็ตเองก็ชื่นชมคนทำงานเหมือนกัน

ขับรถไปต้องใช้ความระมัดระวังมาก
บางทีความเร็วของรถไฟมันอาจจะควบคุมได้ยากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

สามารถที่จะช่วยเหลือชายสูงวัยคนหนึ่ง
ที่ไปนอนบนหมอนรถไฟได้นะคะ
โดยคนขับรถเขาก็ หยุดรถไฟแล้วก็ลงไปช่วย
ชาวเน็ตก็เลยชื่นชมว่าปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่เลย
เราไปดูภาพเหตุการณ์ภาพคลิปกันค่ะ

คนนอนขวางอยู่แล้วก็มีกระสอบขาวอยู่บนรางรถไฟเลยนะฮะ
ปกติแล้วลางก็ไม่ควรที่จะมี

แต่เมื่อสังเกตเห็นว่าอ้าวนี่คือคนนอนอยู่นี่
ก็สามารถที่จะหยุดรถไฟได้นะคะ
โดยทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็มาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
ว่าเกิดเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

มีพนักงานการรถไฟชื่อนายปรีชาโชธนอก

และนายนฤทธพรมประดู่ช่างเครื่อง
ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนขบวนรถไฟขบวนนี้
ก็คือขบวนที่ สี่สองสอง อุบลราชธานีลำชี
ขับมาเนี่ยค่ะก็พบชายสูงวัยนอนอยู่บนรางรถไฟ
ก็ได้หยุดขบวนรถทันที
จากนั้นก็ไปช่วยพยุงออกจากหมอนรถไฟนะคะซึ่งชายคนนี้ก็ไม่ได้รับบาด
เจ็บแต่อย่างใดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ
ขอชมเชยการปฏิบัติงานของพนักงานทั้งสองท่าน

ห้ามไม่ให้ไปยืนไปนั่งหรือนอนบนรางรถไฟ
เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
หลังจากคลิปนี้ได้แชร์ออกไปค่ะ
ชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นหลากหลายเลยนะคะ
ทั้งให้การชื่นชมพนักงานการรถไฟที่หยุดรถให้ทัน

ออกจากทางรถไฟอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันก็ยังมีการพูดถึงคุณลุงคนนี้ด้วยว่า
ทำไมไปนอนบนหมอนไม้หมอนรถไฟ
ไม่สบายหรือเปล่าเมาหรือเปล่านะคะ
แต่ก็ยังหาคำตอบกันอยู่นะว่าตกลงคุณลุงทำไมถึงไปนอนอยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็ชื่นชมพนักงานขับรถว่าเออที่มีสตินะคะได้ไปช่วยเหลือ
ดีนะที่ยังเป็นตอนกลางวันมองเห็นได้อย่างชัดเจน
ถ้าเป็นกลางคืนก็อาจจะเกิดเรื่องเศร้าได้นะคะ
ก็เป็นอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่งนะคะของการทำงานของพนักงานรถไฟนะคะ